คุณผู้ชมครับในระหว่างที่มีการสัมภาษณ์กันในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
ประเด็นกำลังเข้มข้นเลยเรื่องของการนะฮะ
มีเรื่องประเด็นแทรกเข้ามาครับเพราะว่าหลวงพี่แซม
ท่านผู้ช่วยเจ้าวัดท่าไม้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
ท่านเคยเป็นโจทย์ของไฮโซปอลมาก่อนนะ

เคยไล่ยิงไฮโซปอลเมื่อสิบหกปีก่อน

ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่าไม้

เนี่ยนะที่สถานปฏิบัติธรรมที่สวนพึ่งอะนะ ในช่วงหนึ่งในรายการครับ
พี่แซมเปิดเผยบอกว่าจริงแล้วหลวงพี่รู้จักกับปอมาสิบหกปีแล้ว
แต่รู้จักด้วยการเป็นโจทย์กันเนื่องจากตอนเป็นคารวาสหลวงพี่เคยตามไล่ยิงโยมปอที่พัทยา
ซึ่งเป็นปัญหาระหว่างแก๊ง เพื่อนหลวงพี่มีเรื่องเมื่อสิบหกปีก่อน
คือเพื่อนหลวงพี่มีเรื่องเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนหลวงพี่ว่างั้น
อย่าไปทำสตาร์ทอัพ นะฮะจึงขับรถไล่ยิงเขา
ก่อนจะมาเจอตอนที่โยมปอเนี่ยมาขอบวชเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมานี่แหละ
หลวงพี่ก็เล่าให้เขาฟังจึงจำได้หมดแล้วก็ก้มคุกเข่ากราบหลวงพี่ครับ
แต่ว่าสิบหกปีที่รู้จักเพราะรู้จักด้วยการเป็น
เขาเรียกว่าเป็นโจทย์กันเพราะ ว่า ฮะ เป็นโจทย์กัน
หลวงพี่เคยตามไล่ยิงโยมปอ ตอนที่เป็นฆราวาส
หลวงพี่แซมเนี่ยเหรอฮะ ไล่ยิงโยมปอ ใช่ ใช่ ที่พัทยา
เคยรู้จักกันมาก่อนแต่รู้จักในฐานะศัตรูไล่ยิงเข้ามา ประตู ใช่ใช่
จำได้วันที่หลวงพี่ไปเจอโยมปออีกครั้งหนึ่งที่จะเตรียมตัวบวช
เมื่อประมาณสัก สามสี่ วันที่แล้ว เขาเจอแล้วเขาว่ายังไงฮะ
ก็คุยกันคือจริงๆหลวงพี่ปิดแมสอยู่แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่ารู้จักองค์นี้ไหม
เขาก็บอก ก็คือถามเลย ว่ารู้จักองค์นี้ไหม เขาบอกเขาไม่รู้จัก ครับ
แต่ว่าเคยได้ยินแต่ชื่อว่าหลวงพี่แซม อืม
เมื่อกี่ปีที่แล้วยืนอยู่กับใครขับรถอะไร เขาจึงจำได้
เราก็ยอมยอมคุกเข่ากราบ

เพราะ หลวงพี่บวชสิบห้าก่อนที่ก่อนที่จะบวชหลวงพี่ดื้อมากนะสิบหกปี

ไม่ไม่ได้ พระ ไม่ใช่นะครับ
คุณผู้ชมในไลฟ์เฟซบุ๊กอุ๊ยกันไปตามๆกันนะฮะอุ๊ยเหมือนพี่หนุ่มเลยนะฮะ
สำหรับหลวงพี่แซมนะครับบวชมาแล้วสิบหกพันศา
เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์อุเทรนเจ้าวัดวัดท่าไม้นี่แหละครับ
แล้วก็ได้ไปตั้งสำนักปฏิบัติธรรมที่ตะบลหนองปลืออำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ
หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อวัดหลวงพี่แซมชนบุรีฮะ
หลังจากออกรายการนะครับหลวงพี่ แซมก็เดิน ทางกลับวัดที่จังหวัด ชนบุรี สื่อ ต่างๆ มากมายจากการเรียนคอร์สต
โดยระบุข้อความว่าสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตแฮชแท็กเคลียร์ใจแล้วไปต่อ
แฮชแท็กหลวงพี่แซมนะครับพร้อมระบุวันที่สิบหกเดือนสามปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
นี่คือเรื่องที่แม่มีขึ้นมานะฮะในระหว่างที่กำลังสงสัยเรื่องการบวชของโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตอยู่ฮะ